สวนนงนุษย์ไปดูกันหน่อยเพราะมีมะพร้าวชนิดหนึ่งที่ว่ากันว่าลูกหนึ่งแสนแพงมาก
ที่แสนแพงเพราะอะไร ราคาลูกหนึ่งเป็นแสนจริงๆครับ เพราะ
โหแสนแพงจริง
เอาจริงหลายคนงงคุณชนะบ้าเปล่ามะพร้าวลูกเป็นแสน
คุณว่าไปสวนนงนุษย์ดิฉันไม่ได้นึกถึงมะพร้าวเลย
ถึงอะไร อ่าแต่ที่นี่มีมะพร้าวที่แบบว่าราคาแพงนะพักเรื่องช้างแป๊บมาดูมะพร้าว นึกถึงช้าง
คุณเคยเห็นมะพร้าวแบบนี้ไหม เออไม่เคย มัน เป็นลักษณะเหมือน
มันแปลกนะ สองลูกประกบ เหมือนเหมือนคล้ายๆผลกรรม
อ่าแต่มันต้องใหญ่มากเลยอะแล้วลองดูซิว่าเขาเรียกมันว่าอะไร
จริงเขาเรียกนะว่านี่คือมะพร้าวทะเลหรือมะพร้าวแฝด ค่ะ
หรือถ้าคนไทยเขาเรียกกันนะ เป็นภาษาพื้นถิ่นท้องถิ่นเขาเรียกกันมานานแล้ว
ชื่อว่ามะพร้าวก้นสาว อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งตึงตังนะ
ลักษณะมันเป็นสองฝั่ง ไม่ได้ทะลึ่งนะแต่เขาเรียกกันอย่างนั้นมาจริง
กับละกรรมอะเนาะมันจะเป็นแบบสองอันประกบกัน แล้วเขาเอามาโชว์เนี่ยไม่ใช่ลูกเดียว
สองสาวคุณผู้ชมเอามาตั้งสิบห้าลูก งานนี้รุ่นใหญ่ต้องมา
คุณกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาเผยว่า
มะพร้าวก้นสาวถือว่าเป็นพันธุ์มะพร้าวที่มีความพิเศษเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนมะพร้าวทั่วไป
เป็นพันไม้ที่หายากว่ากันว่าถูกจัดอยู่ในปาล์มชนิดหนึ่งเหมือนกัน
มีถิ่นกำเนิดอยู่บนเกาะเล็กในหมู่เกาะซีเซลในมหาสมุทรอินเดีย
เรื่องของเรื่องที่มันแพงเนี่ย ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ สามสิบปี สาม เท่าไหร่ ฮะ

และเมื่อออกลูกมันต้องใช้เวลาอีก ห้าถึงเจ็ด ปี
นี่คือต้นมันเหรอ โอ้โห เนี่ยต้นมัน น้องใบตอง สามสิบปีออกลูก รออีก ห้าถึงเจ็ด ปีผลถึงจะสุกกินได้ ค่ะ

ต้องอายุสามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดถึงจะกินลูกได้
ถูกแล้วเมื่อกินเสร็จคุณรอต่อไปอีกช่วงชีวิตหนึ่ง

ที่บอกว่ามันแพงก็เพราะแบบนี้นี่แหละ

ผลหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณราคาลูกละแสนบาท
ส่วนลูกที่มีกะลาสองใบก็สองแสน

แล้วตอนนี้ทางสวนนงนุษย์เขาปลูกแล้วนะ
เขาปลูกเอาไว้นะฮะมะพร้าวก้นสาวเนี่ยตอนนี้มีสามสิบต้น
และจะปลูกเพิ่มอีกสองต้น
รวมต้นกล้าพร้อมลงดินอีกก็มีห้าสิบสามต้น
คือกะว่าปลูกงวดนี้ถ้าออกผลออกมาในอีกกี่ปีนะ

แต่เก็บผลผลิตทีคือมันคุ้มเลยอะ
ตามกันต่ออีกสามสิบปีเดี๋ยวเราจะพาไปดู

เขาอยู่ไม่สุข

ถ้าสุขภาพร่างกายมันไปได้เนี่ย อย่างเดียวที่จะไม่เหลือ ค่ะ

นี่ขนาดตอนนี้เนี่ย ฟันจริงก็แทบจะไม่มีแล้ว
น่ารันทดใจจริงนะคุณชนะนะ

แต่จะบอกว่าลูกนี้เท่าไหร่นะ

สมราคามาแหละสมการรอคอยนะคะ